ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาได้โพสต์
เพื่อที่จะเตือนภัยกับทุกคน
เวลาที่เราจะดื่มน้ำนะครับ
เราดูให้ดีครับว่าในหลอดที่เราจะดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย
มันมีอะไรติดอยู่ข้างในไหม
เป็นฝุ่นเป็นผงเป็นตัวแมลงอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าชายคนนี้ครับสิ่งที่ติดอยู่ในหลอดที่ดูดน้ำเนี่ย
คือพึ่งนะฮะค่ะแล้วมันเข้าไปต่อยข้างในเขาเนี่ย
โอ้โหถึงขั้นแบบหนักหนาสาหัสครับทุกผู้ชมครับ
นายสรายุทธ์เมธากุลอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรี
โพสต์ภาพขณะนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ยังใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะซึ่งติดอยู่ที่ปาก
แล้วเขาก็แชร์ภาพที่เขามีอาการเลือดออกที่ตาด้วย
นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหแล้วฟังเรื่องเนี่ยจะน่ากลัวมาก น่ากลัวนะคะ
นายสรยุทธ์เขียนอธิบายสาเหตุแบบนี้ครับ
บอกว่าเรื่องเกิดจากที่เขาไปดื่มน้ำผ่านหลอด
ก็ดูดน้ำเนี่ยแหละฮะไม่รู้ว่ามีพึ่งอยู่ในหลอดครับ
แล้วก็เผลอกลืนพึ่งลงไปในคอแล้วพึ่งที่มันเข้าไปในคอ
มันไปต่อยที่ลิ้นไก่เขา ตอนนั้นเขารู้สึกระคายเคืองที่คอ
แต่เขาตัดสินใจเร็วฮะไปโรงพยาบาลเลยนะครับ
ไปโรงพยาบาลประจำอำเภอแต่แพทย์เห็นท่าทางไม่ดีแน่
ก็เลยรีบใส่ท่อช่วยหายใจอย่างเร่งด่วนเพราะแพทย์บอกว่าที่ลิ้นไก่มันบวมมาก
ถ้าบวมมากกว่านี้จะไปกดหลอดลมแล้วเขาก็จะหายใจไม่ออกจะเสียชีวิตได้
ตอนนั้นแพทย์บอกว่าถ้าใส่ท่อช่วยหายใจไม่ได้ก็จะต้องเจาะคอเพื่อให้หายใจได้สะดวกนะ
ระหว่างนั้นเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในตัวเมือง
แพทย์ให้ยาอีกหลายชนิดจนไม่ค่อยรู้สึกตัวอะไรมาก
เมื่อมาถึงโรงพยาบาลในเมืองแพทย์จะให้อาหารทางจมูก
แต่เขาคิดว่าเขาคงทนไม่ไหวแน่ถ้าจะให้ใส่ท่อเข้าไปอีกนะครับ
คิดว่าถ้าไม่กินข้าวสักวันสองวันคงไม่ตาย
เลยเซ็นไม่ยินยอมให้อาหารทางสายาง
ตอนนั้นรู้สึกว่ามีเลือดไหลออกมาทางรูจมูกทั้งสองข้าง

ก็ได้ช่วยเหลือโดยเอาเหล็กในออกจากลิ้นไก่
แล้วก็นอนพักฟื้นก่อนจะอนุญาตให้กลับบ้าน
เขาก็โพสต์เรื่องราวเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกัน
ในปากเราก็รู้สึกปวดเลย รู้แล้วว่าถูกต่อยแน่ ก็พยายามส่องกระจกหา แต่หาไม่เห็น ครับ
ทุบแต่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนกันแน่

จะสอดท่อไม่ได้ต้องหมอต้องเจาะ
ผมก็เลยยอมให้สอดท่อ
แต่สอดสอดรอบแรกก็สอดไม่เข้าครับ
เพราะว่าร่างกายเราต้าน เราว่าท่อก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ครับ

เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันคิดได้อย่างหนึ่งก็คือหนึ่งดูให้ดีก่อน

บางคนพอใช้หลอดก็จะแบบจุ่มน้ำก่อนแล้วก็เททิ้งอย่างนี้

ที่สำคัญอย่างที่สองตามมาก็คือ
อะไรที่เข้าคอเข้าปากเข้าหูแล้วรู้สึกว่ามันต้องผิดปกติ